อีกหนึ่งเรื่องเป็นเหตุสลดที่ชาวโซเชียลเขาร่วมกันไว้อะไร
ก็มีการเอานักเรียนในสิบไปฝึกสถานีคว่างระเบิดจริง
ระหว่างการฝึกมีนักเรียนคนหนึ่งครับดึงสลักของระเบิดออก
แล้วกำเอาไว้ในมือไม่ยอมคว่างออกไป
ครูฝึกเห็นต้องการเข้าไปช่วยไปคว้าระเบิดออกจากมือลูกศิษย์

ระเบิดระเบิดใส่ร่างของครูฝึกเสียชีวิตเลย
แล้วลูกศิษย์นั้นก็รอดแต่ว่าก็บาดเจ็บสาหัสพอสมควรนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นกับจ่าสิบเอกสมชายธนบัตรเป็นครูฝึกนักเรียนนายท
หารนะฮะเป็นทหารบกนะฮะเป็นในสิบทหารบกเสียชีวิตเลยครับเมื่อวานนี้จากการที่ไปปกป้องลูกศิษย์ใน
ของการฝึกที่สถานีคว่างระเบิดนะฮะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนักเรียนนายสิบ ไปฝึกที่สถานีระเบิดคว้าง
เพื่อทำการฝึกวิธีการคว่างระเบิดด้วยลูกระเบิดจริง
เมื่อถึงเวลาที่ฝึกแล้วครูฝึกก็สั่งให้ทำตามขั้นตอน
ตอนที่ฝึกซ้อมนะฮะโดยเริ่มจากการดึงสลักออกก่อนแล้วค่อยคว่าง
แต่ปรากฏว่าสลักที่ดีดออกมาจากลูกระเบิดไปแล้วเนี่ย
แต่นักเรียนเนี่ยกำมือไม่ยอมปล่อยออกมาคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ยอมคว่างระเบิดออกไป แต่สลักมันออกมาแล้วไง
มันพร้อมระเบิดแล้วอะครับเขาตกใจตื่นเต้นไม่ยอมคว่างออกไปทีนี้
ทำยังไงดีล่ะคาดว่าด้วยความตกใจก็เลยไม่ยอมปาด
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะครูฝึกคือจ่าสิบเอกสมชายเห็นวิ่งเข้าไปแย่งระเบิดออกจากมือของนักเรียน
เสี้ยววินาทีคุณผู้ชมห้าวินาทีครับระเบิดมันทำงานครับ
แล้วตอนทำงานมันอยู่ในมือของครูฝึกแล้วคือจ่าสิบเอกสมชาย
ถูกแรงระเบิดอัดร่างจนเสียชีวิตส่วนลูกศิษย์ที่ครูฝึกเข้าไปช่วยเนี่ยนะฮะก็บาดเจ็บนะครับ
สำหรับจ่าสิบเอกสมชายนั้นเป็นนักเรียนนายสิบเหล่าราบรุ่นสามสิบสามทับห้าสองครับ
ปัจจุบันเป็นครูฝึกของนักเรียนในสิบซึ่งเป็นบุคคลที่รักไข้ของลูกศิษย์มาก
เพราะว่าเสียสละในการเข้าไปปกป้องลูกศิษย์ด้วยตัวของเขาเอง
น่านับถือชื่นชมมากนะครับล่าสุดครับพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบกนะฮะ
ออกมาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุ
ระหว่างการฝึกของนักเรียนในสิบหลักสูตรนักเรียนในสิบรุ่นที่สี่สิบสามของศูนย์การทหารราบ
เหตุการณ์นี้ครูฝึกเสียชีวิตหนึ่งนายครับคือจ่าสิบเอกสมชายธนบัตรนะฮะ
แขนซ้ายท่อนล่างฉีกขาด
ขณะที่พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ของผู้เสียชีวิตพร้อมกำชับให้ต้นสังกัด
ดูแลเรื่องของสิทธิประโยชน์ให้กับผู้เสียชีวิตทั้งครูฝึกและนักเรียนคนนี้อย่างดีที่สุดและก็สมเกียรติที่สุดด้วยนะครับ